ที่เขาก็แชร์กันเยอะในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
กรณีที่มีสาวขับรถเบ้นคนหนึ่งนี่นะคะ
ไปรุมทำร้ายคนขับรถกระบะ
แล้วก็ยังทำร้ายร่างกายนะคะ

อันนี้เป็นภาพจากเพจดังนะ
โพสต์ข้อความในกรณีที่เบนส์คันหนึ่ง
เขาบอกว่าเบ้นเถื่อนขับรถไม่มีใบขับขี่
ตัดหน้าชนกระบะจะหลอกเอาประกันว่าอีกคนเป็นคนขับ

แหม่มโพดำเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้

บอกว่าเบนท์คันสีดำเนี่ยผู้หญิงเป็นคนขับใช่ไหม
แต่ผู้หญิงไม่มีใบขับขี่
พอมันเกิดเหตุการณ์มาเฉียวกับรถกระบะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีความเสียหายเกิดขึ้น
ก็ต้องแจ้งประกันกันทั้งคู่
ทั้งรถกระบะกับรถเบนท์
แล้วคนขับรถเบนท์ซึ่งเป็นผู้หญิง
พอไม่มีใบขับขี่เขาก็จะเปลี่ยนตัวคนขับ

ให้มารับผิดแทนเพื่อจะได้ไม่ผิดกฎหมาย
พอเพจนี้แชร์ไปคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
แล้วก็อยากจะให้ฝั่งคนขับฝั่งเบ้นเนี่ยนะคะ
ออกมาชี้แจงรวมถึงแสดงความรับผิดชอบ
เพราะว่าก็เป็นฝ่ายผิดตั้งแต่แรกนั่นแหละ
แต่ผิดแล้วก็ไม่ยอมรับไง
กลับพาพวกมารุมทำร้ายผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังผู้เสียหาย
ทราบชื่อก็คือนายประพลแพรน้อยอายุสี่สิบสองปีนะคะ
เป็นพนักงานขับรถขนส่งน้ำแข็งย่านน้องแข็ม
ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางขุนเทียนหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกรุมทำร้าย
หัวแตกนะเย็บเจ็ดเข็มใบหูซ้ายฉีก
ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
มีอาการปวดหัวตลอดเวลาด้วย
นายประพลเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่
มีนาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายโมง
ขณะที่ตัวเองกำลังขับรถไปส่งน้ำแข็ง
ย่านเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางเส้นบางบอนห้า

ก็มีผู้หญิงขับรถเบ้นตัดหน้า

หลังจากนั้นสาวคนขับเบ้นก็โทรเรียกประกัน
แต่ระหว่างนั้นคนขับเบนท์เองเนี่ย
ก็โทรเรียกเพื่อนให้มาเปลี่ยนตัวด้วย
เพราะว่าตัวเองไม่มีใบขับขี่นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนขับ

กระทั่งผู้หญิงคนนี้แหละที่ขับเบนท์เนี่ย

รุมทำร้ายนายประพลผู้เสียหาย

จากมากไหนมัน ดิ่งเข้ามาหาผมเลยครับ
พูดแบบคำหยาบอะต่อยผมปั้มลงไปที่พื้นโต๊ะหินนะครับ
โต๊ะหินแล้วเขาก็ทืบซ้ำโต๊ะหินแตกเลยครับ

ไม่รู้เขาใช้อะไรคิดครับทำทำอย่างนี้ครับ

ถ้าเขาลงมาคุยกันดีมาพูดกับประกันเขา

เราก็ไม่ต้องเจ็บตัว ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ต่อสู้อะไร ไม่ได้ต่อ

หลังเกิดเหตุนายประพลก็ต้องนอนพักสองสามวัน
เพื่อดูอาการตามที่แพทย์สั่งก่อนนะคะ

ไม่ได้ทำงานขาดรายได้มาเลี้ยงครอบครัว
ก็เลยต้องการให้คู่กรณีออกมา
แสดงความรับผิดชอบกับการกระทำหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องคดีนั้นพันธมตโทสมชายจิระวัก
รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสนน้องแข็มบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคู่กรณีแล้ว
อยู่ระหว่างเรียกมาสอบปากคำนะคะ
เรื่องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใด
แต่ถ้าหากข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่ผู้เสียหายให้ปากคำ
รวมถึงถ้ามีพยานเห็นเหตุการณ์
ฝั่งคู่กรณีจะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนหญิงสาวที่ขับรถเบนท์

เพราะว่ารถเบ้นคันนี้เป็นของบริษัทแห่งหนึ่ง

พอเพจแหม่มโพดำเขาออกมาแฉเรื่องนี้แล้ว

ก็มีคนอ้างว่าเป็นคนขับรถเบนท์เนี่ย
เป็นผู้หญิงคนนี้เข้ามาชี้แจงในเพจของแหม่มโพดำด้วยนะ ชี้แจ
เข้ามาชี้แจ้งในเพจแหม่มโพดัมด้วยนะ
เขาก็ไม่ยอมก็เหมือนว่ามีการถกเถียง

มีการอะไรเกิดเหตุกันบนท้องถนนนะฮะ
พอด่ากันตัวผู้หญิงคนขับเบนท์เขาก็กลัว
เขาก็เลยโทรเรียกแฟนมาพร้อมกับเพื่อนมา
และปรากฏว่าพอแฟนเขามาเพื่อนมา
คนขับรถกระบะก็ยังไม่ยอมก็ยังด่าอะไรกันอีกนะ
จนเกิดเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกัน
มันก็เหมือนน้ำพึ่งหยดเดียวเหมือนกันนะ
เธอก็ชี้แจงมาแบบนี้เรื่องไม่มีใบขับขี่

แหม่มโพดำเขาบอกว่าเบนส์มาแล้ว

ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบทางด้านของข้อกฎหมายต่อไปด้วย